เอาคุณผู้ชมค่ะต่อไปที่ฉันเชื่อว่าคุณทัศนัยและคุณอริยาตั้งใจเลือกให้ดิฉันอ่าน
ผมอยากให้คุณอ่านเพราะคุณเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงมากเลย
คือดิฉันเป็นคนรักสัตว์แต่ดิฉันก็เลือกนะคะคุณผู้ชม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีลุงคนหนึ่งแกมีสัตว์เลี้ยง
เลี้ยงแกเนี่ยหางบวมแบบบวมเป่งเลยหนักมากหนักหางมาก
ก็เลยทำให้มันไต่ขึ้นกำแพง

คิดว่าสัตว์เลี้ยงที่ไต่ขึ้นกำแพงไม่ได้มีอะไรบ้าง
ปกติอรัชพรจะรักทุกสัตว์เลยนะ

มันมีหางแบบอะไรอย่างนี้ คุณผู้ชมไปดูแต่ดิฉันจะไม่ดู ดูภาพตัว
อะไรฮะ ไปดูสิ มันมีชื่อไหมครับ

อะไรนะ ชื่อ ชื่อเออ

ที่นี่คือธนิดาสัตวแพทย์นะคะ
อยู่ที่ชุมชนตลาดชุมชน

เทศบาลเมืองตากจังหวัดตากบรรดา
รักสัตว์เนี่ยอึ้งทึ่งเสียวกันไปเลยค่ะ

เหมือนหางมันจะหลุดนะคะคือปกติแล้วเนี่ย
ตุ๊กแกเนี่ยนะหางมันจะหลุดเพื่องอกใหม่
เหมือนจิ้งจกคุณนึกภาพออกไหมเออมันสลัดหาง

แต่ว่าอันนี้เหมือนกระบวนการมันไปแล้วไป

จะหลุดดันไม่หลุดก็เลยกลายเป็นว่าอุ้ยหางหนักหนักขนาดนี้อ้วนเป่งขนาดนี้มันปีนขึ้นกำแพงไม่ได้อะ บ้าน
ตัวนี้นะเชื่องเชื่องมาก

ให้จับให้อะไรได้ไง จับได้รูปได้ตัว

เขาบอกว่าจริงตัวนี้เป็นสมาชิกตัวหนึ่งในครอบครัวลุงสมมาตรเลย

ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพอรักษาหายแล้วก็
กลับไปใช้ชีวิตอบอุ่นแบบครอบครัวของเราต่อนะลูกนะ

เห็นหน้ากันมานานเลยรู้สึกคุ้นเคยมากกว่าไหม

เขาอาจจะรักเขาอาจจะผูกพันไง
ไม่รู้ว่าเสียงร้องของเขาตั๊กแก้เนี่ย
มันจะแปลงเป็นเลขอะไรได้บ้าง ไม่ไม่รู้ อันนั้นไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงตุ๊กแกจริง ตักอะเมื่อกี้ เออ

ใครขอไปนับก็นับนะคะดิฉันไปต่อแล้วค่ะ
กระบี่ดีกว่าคุณผู้ชมไปดูลิงดีกว่า

กู้ภัยช่วยกันจับตัวลิงสแหมดค่ะ
นี่มันไปซ่อนอยู่ในบ้านของชาวบ้านที่เขตเทศบาลตะบนเหนือคลอง
เจ้าจ๋อตัวนี้มันสนมาก

ไปกัดสายไฟฟ้าแรงสูงขาด
ปากไม่พองเหรอโอ้ไฟช็อตเลยไม่ใช่แค่ปากพอง
คุณเห็นหน้าป่ะล่ะไฟช็อตเข้าหน้าขนร่วงหมดเลยค่ะ
มีบาดแผลตามตัวที่กู้ภัยต้องไล่จับ

ชั่วโมงนึงผ่านไปถึงจะเอาเชือกคล้องตัว

รีบพาไปหาคลินิกสัตวแพทย์เอกชนจนตอนนี้มันปลอดภัยแล้วนะคะ
ถือว่าโชคดีมากนะโดนไฟฟ้าแรงสูงช็อตขนาดนั้น

นี่เขาบอกเลยนะว่าถ้าเป็นคนหรือเป็นสัตว์อื่น

อาจจะไวอาจจะไวก็ได้
ต่อไปไปดูข่าวของสัตว์ที่เห่าได้กันหน่อยนั่นคือ

นี่นายสายันดาวกระจายอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
กับนายสุภาชัยจันปัญญาอาสาสมัครมูลนิธิประชาร่วมใจ
คู่หูกู้ภัยที่รู้ใจกันเหลือเกินนะคะแม้จะอยู่ต่างสำนักกัน

คือได้รับแจ้งมาว่ามีงูเห่าแอบเข้าไปลอกคราบ
แล้วก็เลื้อยไปซุกอยู่ในห้องเก็บของหลังห้องครัว
ที่ร้านอาหารเรือนพฤกษาที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
คนก็ช่วยกันใช้บ่วงคล้องคองูออกมา
โอ้โห ตัวยาวเมตรกว่านะ
หนักตั้งสี่กิโลกรัมคุณหนักมากอะ
เขาก็เลยคล้องออกมาเสร็จปุ๊บ
นี่รออยู่คุณอรัชพรมีเลขรถไหม
มีไหมนะแพ้แล้วแพ้แล้วเออนี่นี่อะนี่ค่ะคุณผู้ชม
บ่อใบไม้ฉอชิงเก้าสามสามศูนย์กระบี่
อันนี้คือเลขกู้ภัยดิฉันก็งงนะบางที

ก็คือถ้างูอยู่ที่ไหนต้องเอาเลขที่งูอยู่ตรงนั้นใช่ไหม

งูมาอยู่ในรถกู้ภัยก็เลยเอาในรถด้วยละกัน